คุณผู้ชมเคยเห็นรถไม้โบราณไหมครับไม่ใช่จอดเฉยนะ
ที่มันแล่นได้จริงนะครับอะวันนี้เอามาให้ดูเป็นขวัญตาครับ
ผมจะพาไปที่บ้านหลังนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ไปที่บ้านหลังนี้เป็นบ้านของพี่สุเทพทุกข์ไม่มีขออนุญาตเรียกพี่นะฮะ
เพราะว่าพี่เขาอายุแค่ห้าสิบหกเองนะครับ ที่อยู่ที่นี่เนี่ยในตำบลในเมือง
อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับ ผมเรียกเขาว่าพี่
แต่ชาวบ้านเรียกเขาว่าช่างเทพนะครับที่อยู่ตรงหน้านั่นก็คือรถโบราณที่ทำจากไม้สักที่พี่เทพเนี่ยนะครับ
กำลังวางเครื่องรถจักรยานยนต์นะฮะประกอบต่อเข้ากับแชสซีนะครับ
ที่สร้างขึ้นมาเองคุณจะเชื่อหรือไม่ว่ารถโบราณคันนี้สามารถแล่นได้เหมือนรถทั่วไปนะฮะ
นี่แหละครับพี่เทพบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นคันที่ห้าแล้วที่บี้เขาต่อขึ้นมา
คือเมื่อก่อนพี่เขาเป็นช่างไม้ทำงานเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปนี่แหละแล้วก็เป็นคนชื่นชอบรถโบราณอยู่แล้ว
แล้วก็เริ่มทดลองทำรถจี๊ปโบราณจากไม้ขึ้นมาคันแรกตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะฮะ
ใช้เครื่องยนต์ดัดแปลงจากเครื่องสูบน้ำหลังจากนั้นมาก็มีคนสนใจเข้ามาดู
แล้วก็สั่งทำครับสั่งทำรถโบราณแบบเออมันสวยมันเก๋ดีอะนะฮะ
สั่งทำจากไม้สักเลยนะอยู่เรื่อยซึ่งคันนี้เป็นคันที่ห้าแล้ว
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องถามซ้ำว่าเชื่อไหมรถคันนี้เนี่ยพี่เทพทำเองคนเดียวเลยนะ
ตั้งแต่การทำส่วนของช่วงล่างที่ต้องสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็เอาเพลาขับเนี่ยมาวางประกอบ
ส่วนล้อทั้งสี่ล้อก็กลึงขึ้นมาเองจากไม้สักส่วนแหนบท้ายเนี่ยก็ใช้แหนบของรถม้าที่ซื้อมาจากที่ลำปาง
สำเร็จเสร็จสับเนี่ยนะรถไม้โบราณคันนี้ใช้เวลาทำประมาณสองเดือนกว่า
ซึ่งสามารถแล่นได้เหมือนรถทั่วไปสวยงามมีเสน่ห์และที่สำคัญมันแล่นได้เหมือนรถจริงๆแบบนี้แหละครับ
เออมันเท่นะ ใครสนใจนะฮะอยากเป็นทำเป็นของสะสมก็ได้นะครับ เท่เนาะ
มีรถไม้โบราณเป็นของตัวเองนะครับติดต่อพี่สุเทพได้บ้านพี่เขาอยู่สวรรคโลกสุโขทัยครับ
โอ้โบราณดีเนาะ ครับ ฮะได้ดีนะเขาไม่บอกราคา อยากได้สักคัน ซื้อให้คันได้ไหมคะ
น่าจะแพงอยู่นะพี่ว่า ไม้สัก ด้วยนะ ครับ อ่าฮะ เออ ใช่ ใช่ไม้สักด้วยแล้วก็แบบทำ มือด้วยใช่ไหมคะ